สั่งเมื่อกี้ไม่ได้สั่งแต่ปกติเวลาสั่งเนี่ยเขาจะมีให้แบบเหมือนเพิ่มเติมข้อมูลอะไรใช่ไหมคะ
อย่างปกติมิ้นสั่งมิ้นไม่ทานกระเทียมจะบอกเขาว่าไม่ใส่กระเทียม

โอ้โหพิมพ์มาแบบยาวเหยียดอะไอ้ข้อเพิ่มเติมพิมพ์มาประมาณบรรทัศน์เท่านี้ได้อะ
ทางร้านน่ารักมากทำให้เป๊ะทุกคำสั่งแต่โดนด่าค่ะ
ตำไทยไม่ใส่กุ้งแห้ง ไม่ใส่กระเทียมใส่แค่มะนาวพริกขอเผ็ดๆเครื่องปรุงทุกอย่างเนี่ยไม่ให้ใส่เลยนะ ย้ำว่าไม่ให้ใส่ใส่แค่มะนาวกับพริก ถ้ากินแล้ว

ก็จะ complain ทันทีนะครับ เมื่อเราทำส่งไปแล้วลูกค้าก็โทรกลับมาด่าทั้งร้าน
นะครับว่ารสชาติหมาไม่เลย โอ้โห สั่งละเอียดเวอร์เขาบอกแบบนี้ คือคือไม่ใช่สั่งยากอย่างเดียวนะ มี ขู่ตอนท้ายด้วย ค่ะ
อย่าให้ฉันกินแล้วมันไม่ใช่รสชาติที่ฉันสั่งนะ
สั่งแบบนี้อ่านให้ฟังอีกครั้งเผื่อเมื่อสักครู่ฟังกันไม่ทัน
อเดอร์เป็นส้มตำเขียนบอกว่าตำไทยไม่ใส่กุ้งแห้งกระเทียม
ใส่แค่มะนาวพริกขอเผ็ดเครื่องปรุงทุกอย่างไม่ใส่
ว่าใส่แค่มะนาวพริกนะคะถ้ากินแล้วรู้สึกไม่ใช่มีแค่มะนาวพริก
คอมเพลนทันทีค่ะเป็นการแจ้งเตือนเป็นการแจ้งเตือน
ทางร้านเขาบอกว่าโอเคหมายมั่นปั้นมือเลยฉันจะต้องตอบโจทย์นี้ของลูกค้าให้ได้
ครับ ก็ทำทุกอย่างตามสั่งเป๊ะปรากฏลูกค้าโทรมาด่าโอ้โหหมาไม่รับประทานเลยค่ะคุณ อย่างนั้นเลยเหรอ
โวยวายบอกว่าไงรู้ไหมส้มตำทำไมต้องแยกเส้นแยกน้ำ
เขาจะแยกไว้อันนี้มันเป็นปกติของร้านที่เขาทำอยู่แล้ว

ลูกค้าตอบกลับมาว่าไงนะคะเนี่ยเขาบอกแบบนี้แหละลูกค้าบอกอย่ามาคิดแทนลูกค้าว่ามันจะเซ็งจำไป
ขอโทษ อุ๊ยขอโทษ
ทางร้านถึงขั้นท้อใจอะเขาตัดเพาะบอกว่า อุตส่าห์ทำตามสูตรทุกอย่างล้างครกให้ด้วย
ก็ยังโดนต่อว่าจนได้ ร้านเขาก็เลยมีการโพสต์เรื่องนี้ไป
คนเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยค่ะฮะส่วนใหญ่ก็ถล่มลูกค้านี่แหละค่ะ
บางคนถามว่าเหนื่อยไหมใช้ชีวิตหนักขนาดนี้
บางคนก็บอกแบงค์พันธุ์เธอมันใหญ่เท่าฝาบ้านหรือเปล่า
บางคนบอกถ้าเยอะขนาดนี้ลองตำกินเองที่บ้านดีไหมคะ
คือคนเขาก็คอมเมนต์กันหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะคะ
ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่ร้านส้มตำนี้
เดี๋ยวคนเพียบ

แล้วแล้วเมื่อกี้เขาบอกสุนัข ไม่รับประทานโอ้ โหดูคนดิ ไม่รับประทานใช่ไหม เนี่ยดู คน
เขาบอกว่าอุ้ยร้านนี้คงต้องอร่อยแหละถ้าอ๋อแต่เขาอาจจะพูดถูกก็ได้ว่าสุนัขไม่รับประทาน
เพราะที่มาทานมีแต่คนไง นึกออกไหม เพราะคนแน่นร้านขนาดนี้แถมต่อคิวรอกินกันเยอะเลยค่ะอ๋อครับ ครับ
โอ้โห ได้คุยกับนายอนิรุธนะคะเจ้าของร้านเขาบอกว่าวันนั้นน่ะเขาเห็นออเดอร์แล้ว
ถูกขี่ปึ้งเข้ามาเนี่ยตอนแรกเขาเห็นแล้วเขาก็ถามลูกน้องนะว่าเอ้ย
ลูกค้าสั่งแบบนี้มาจริงเหรอตอนแรกจะให้กดยกเลิกออเดอร์แล้วนะ
แต่ปรากฏว่ารายเดอร์มาพอดีก็เลยให้โทรไปถามย้ำอีกครั้งว่าแบบลูกค้าสั่งแบบนี้จริงใช่ไหม
โทรไปคอนเฟิร์มแล้วว่าเอาแบบนี้จริงจริงครับ
ก็เลยตัดสินใจทำ
เอาตามนี้แหละที่ที่ที่พิมพ์ไปเพราะว่าเคยสั่งแล้ว
เคยสั่งแล้วมันไม่ได้ตรงความต้องการทำตามนี้มาเลย
เราก็เลยตัดสินใจทำนะครับก็ทำส่งไปก็มีการโทรกลับมา
นะครับโทรกลับมาเด็กที่เป็นแอดมินคนที่รับออเดอร์แหละก็รับโทรศัพท์
นะครับว่าอ้าว ทำไมแยกเส้นแยกน้ำอ่ามีมีประเด็นนี้ขึ้นมา
เอ่อเขาที่เขาไม่พอใจร้านอาจจะเป็นเพราะว่าเราไปแยกเส้นแยกน้ำให้เขา
นะครับ แล้วเขาก็ถึงพูดทำคำนั้นออกมานะครับ
ว่ารสชาติแบบว่าหมาไม่รับประทานสุนัขไม่รับประทานอะไรประมาณนี้นะครับ
นี่ค่ะทางร้านบอกตอนนี้เนี่ยนะก็ยังงงไม่หายเลยเหมือนกันว่า
ทำผิดตรงไหนอะทำอะไรไม่ดีก็โทรไปยืนยันคำสั่งก่อนจะทำแล้วอะ
ก็คิดไปคิดมาคิดได้แค่ว่าสงสัยคงจะผิดที่แยกเส้นกับน้ำละมั้ง
คืออย่างน้อยที่สุดเขาบอกว่าฝากหน่อยก็แล้วกัน
อยากให้นึกถึงใจเขาใจเราหน่อยเข้าใจแหละว่าเป็นลูกค้า
แล้วก็เข้าใจว่าร้านอาหารเขาก็ทำตามความต้องการแต่เขาก็ทำเต็มที่แล้ว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเพิ่มเพิ่มข้อมูลลงไปหน่อยว่า
ตำเลยค่ะไม่ต้องกลัวเซ็งอะไรอย่างนี้เพราะปกติทุกร้านเขาจะแยกอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นร้านไหนส่วนใหญ่เขาแยกหมดเลย
ก็เห็นอกเห็นใจกันนิดนึงนะทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ
ผมเอาตำปูปลาร้าเรื่องมากอย่างเดียวคือไม่ใส่น้ำตาลครับนะฮะ สั่งเลย
แล้วถ้าใส่มาเค็มไหมคะ อะไรนะฮะก็อาจจะบ่นๆนิดหน่อยนะครับ